ทีนี้มาดูกันต่อตามต่อเรื่องของพระมหาเทวีเจ้า
หรือว่าคนดังเน็ตไอดอลแห่งเมืองทิพย์เนี่ยนะคะ
ไปดูกันหน่อยอัปเดตกันหน่อยว่าหลังจากที่มากรุงเทพแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงคิวแน่นไหมคิวทองขนาดไหนเนี่ยนะคะ
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ถูกพูดถึงกันมาก
ในโลกโซเชียลเองสื่อกระแสหลักเนี่ยก็ตามข่าวตลอด
เธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีแล้วเดินทางโดยรถไฟมาที่กรุงเทพนะคะ
ถึงสถานีหัวลำโพงเมื่อ ห้า มีนาคม ตอนนั้นที่มาถึงจำกันได้ไหม โอ้โห ฮือฮา
แฟนคลับไปรอกันแน่นหัวลำโพงเลยนะคะจากนั้นถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบมีนาคม
รวมแล้วครึ่งเดือนละสิบห้าวัน พระมหาเทวีเจ้ามีอีเวนต์
กิจกรรมเยอะมากขณะที่ว่าท่านนายกประยุทธ์จันโอชายังรู้จักอะ
ยังพูดถึง เออยังพูดถึงนะคะสิบห้าวันที่ว่าเนี่ย
แม่หญิงลีถ่ายหนังหนึ่งเรื่องนั่นก็คือหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
ของพจน์อานนท์นะคะ เล่นละครเรื่องร่าน สองพันสิบสอง หนึ่งเรื่อง ค่ะ ค่ะ
แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงหมาเหยียบหอยของจินตราภูลาภหนึ่งเพลง
ปังมากค่ะ ส่วนรายการทีวีดังๆช่องใหญ่ช่องเล็กเนี่ยเธอไปตระเวนโชว์ตัวทั้งหมด
สิบสามรายการแล้วนะคุณคือไปทุกช่องอะว่างั้นเถอะนะ
งาน อันนี้ยังไม่นับงานถ่ายแบบนะ ถ่ายแบบอีก สาม งาน

ถ้าให้รวมรายได้นะตอนนี้คาดว่าแม่หญิงลีคนนี้โกยเงินไปทั้งหมดกว่าสองล้านบาทแล้วนะคะ

กำหนดกลับเมืองทิพย์กลับเมื่อไหร่

พระมหาเทวีเจ้าและชาวคณะจะกลับปัตตานี สิบสอง เมษายนน่ะ อ๋อ

ก็คืออยู่เนี่ยเต็มเป็นเดือนเลยว่างั้นเถอะ
สิบสอง เมษาแล้วยังจะกลับรถไฟต่อไหมคะ
ไม่รู้อันนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อนะ
เขาบอกว่าแถลง การลับๆเบื้องต้นบอกว่าจะมีการจัดขบวนเสลี่ยงใหญ่โตแห่ นำขบวนพระมหาเทวีเจ้าและทิพย์คนสนิท ค่ะ โอ้
ขึ้นสายการบินนี่ไงไปขึ้นสายการบินที่สนามบินดอนเมือง

ค่ะ แววว่าช่างแต่งหน้าชื่อดังจะจัดเต็มเนรมิตให้พระมหาเทวีเจ้า สวยสะดุ้งกันทั้งกรุง

อย่างไรก็ตามพระมหาเทวีเจ้าเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าแม้เธอจะอยู่เมืองกรุงมาเกือบครึ่งเดือน
แต่สิ่งที่เธอยังกลัวอยู่คือการใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนค่ะ
เธอบอกเธอไม่คุ้นเธอไม่ถนัดนะคะของทันสมัย
รายได้ทั้งหมดรวมไปถึงที่พี่พจน์อานนท์มอบให้ ห้าหมื่น บาท ก็จะเก็บไว้รักษาอาการป่วยของคุณแม่ที่ปัตตานีค่ะ
ส่วนเรื่องศัลยกรรมจะทำไหมเขาบอกพร้อมทำ
แต่ว่าต่อให้สวยขึ้นก็ติดดินเหมือนเดิมนะเธอยืนยัน
หลังจากกลับไป สิบสอง เมษายน วันที่ สิบหก เมษายน เธอและทิพย์คนสนิทก็จะกลับมาทำงานที่กรุงเทพอีกอะค่ะ
ต่อไปคงเดินสายเนี่ยกรุงเทพ ปัตตานีกรุงเทพปัตตานีอย่างเงี้ยนะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หลายอย่างที่เรายังไม่เคยเรียนรู้เหมือนการใช้ลิฟต์ใช้บันไดเลื่อนแบบนี้เรามีความคล่องขึ้น
ครั้งแรกที่ได้กดลิงก์รู้สึกไงบ้างคะ ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะตรงไหมตรง เออ ไม่รู้ว่าตัวไหนเปิดตัวไหนปิด ก็กดกดไปมั่วๆแต่มันก็ เออ แต่มันก็ใช้งานได้แล้วก็มัน ก็ไม่กล้าย่างเนาะเพราะว่ามันมันปลื้ดไปเร็วมาก เลื่อนเหรอคะ
ชอบมากนะทำไม่ขอเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแม่พร้อม
คงไม่คิดถึงแล้วเพราะว่าคือเห็นบ่อยมากเห็นหน้าแบบว่าบ่อยๆเลยนะคะค่ะ